สักที่นะครับนี่ก็เสียหลักเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เกิดอะไรนะฮะ
ชาวบ้านตามไปเจอซะก่อนรถตำรวจครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูนะฮะว่าเขาเสียหลักเนี่ยวิ่งสายไปสายมา
ชาวบ้านเขาต้องลงไปดูว่าโอ้โหพี่จะไหวหรือเปล่าเนี่ย
โอ้เมาไปนอนเด้อครับขันเมาไปนอนครับขัน

เรียกหัวหน้าจะเรียกตำรวจนะฮะโอ้โหคือสุดท้ายเนี่ย
รถของชาวบ้านที่ถ่ายคลิปคันนี้ต้องบีบแตรแล้วก็จอดลงไปดู
รถตำรวจที่ขับสายไปสายมาเป็นรถควบคุมผู้ต้องขังของ
สพบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
คุณผู้ชมครับนี่นะฮะขับสายไปสายมาแถวถนนช่วง
หนองโคบานในอำเภอบัวใหญ่นะฮะชาวบ้านที่ถ่ายคลิปนะฮะ
คันนี้นะครับเขาก็จอดรถลงไปดูอะเพื่อไปถามตำรวจ
เขาสงสัยว่าเมาหรือเปล่าตอนนี้มีผลการตรวจสอบเบื้องต้น
ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปว่าโอ้โหตำรวจเมาแล้วขับรถมาบนถนนแบบนี้ได้ยังไง
เกิดมีอันตรายเกิดขึ้นจะทำยังไงนะครับ
เราสอบถามความคืบหน้าไปยังพลตมตรีพรชัยนนวชัย
ท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าตำรวจที่ขับรถคันนี้ในคลิปนี้
คือดาบตำรวจ ภัยรัฐนะฮะซึ่งทางสพบัวใหญ่เนี่ย
ได้เรียกดาบตำรวจภัยรัฐมาสอบปากคำแล้ว
จะมีคลิปช่วงที่ชาวบ้านเขาจอดลงไปคุยด้วยนะฮะ
เปิดกระจกคุยด้วยกับรถคันนี้รถตำรวจที่เขาจอดข้างทางเนี่ย
เดี๋ยวลองดูนะครับถ้ามีช่วงนั้นนะฮะ
เพราะว่าตำรวจที่ตำรวจที่ขับรถคันนี้ชาวบ้านลงไปคุยด้วยเนี่ย
คือท่านก็พูดจาลักษณะจะพูดช้า พูดติดติดขัดขัดนะฮะ
ซึ่งทางผู้บังคับการตำรวจภูทร จังหวัดนครราชศรีมาบอกว่า
ดาบตำรวจภัยรัฐมีอาการป่วยนะฮะไม่ได้เมานะครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นได้รับรายงาน ป่วยนะฮะไม่ได้เมานะครับ
เนื่องจากเคยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ จนมีบาดแผลที่ศีรษะ
แล้วก็กระทบกระเทือนไปถึงสมองต้องกินยาเป็นประจำ
โดยดาบตำรวจภัยรัฐบอกว่าวันเกิดเหตุในคลิปเนี่ย
วันนั้นไม่ได้เมาแต่ขาดยาไม่ได้ทานยา
ตอนที่ต้องขับรถไปเนี่ยก็เลยรู้สึกมึน
รถมันเลยสายไปสายมาเหมือนที่เห็นในคลิป
ที่ชาวบ้านเขาลงไปคุยด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็ได้ตั้งคณะกรรมการสอบวินัยแล้วนะครับ

แต่ว่าไม่ได้ทานยาที่ต้องทานเป็นประจำเนี่ย
ก็เลยรถสายไปสายมานะฮะแต่ต้องตรวจสอบเพิ่มเติม

ตอนนี้ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวไปก่อน
กว่าผลการสอบสวนจะแล้วเสร็จว่าป่วยจริง
ถ้าป่วยจริงก็จะให้ไปรักษาอาการให้หายดีก่อน
ค่อยมาทำหน้าที่มาประจำการใหม่
โดยเฉพาะการขับรถลักษณะแบบนี้

แล้วเกิดจากการเมายืนยันว่าก็ต้องดำเนินคดีนะฮะ
ต้องดำเนินคดีทางวินัยนะครับแล้วก็ทางอาญาอย่างตรงไปตรงมา
จะไม่มีการช่วยเหลือกันอย่างแน่นอน